เรื่องราวหนึ่งเรื่องของเด็กประถม
วัยแปดขวบอยากมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
คือเป็นเรื่องน่ายินดีแล้วก็น่าชมเชย
ใช่แต่ว่าตอนนี้เสียงมันเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
มีกระแสตีกลับเหมือนกันเพราะว่าเด็กคนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชม
อายุแปดขวบไปเก็บกระเป๋าสตางค์ในห้างห้างหนึ่งได้
มีเงินอยู่สี่หมื่นบาทแล้วก็เอาไปให้กับพนักงานประกาศหาเจ้าของ
ทีนี้พอเจ้าของเนี่ยไปรับกระเป๋าคืนเก็บเงินได้สี่หมื่นบาทนะ
ให้สินน้ำใจตอบแทนไป ยี่สิบ บาท
ทีนี้คนในโลกออนไลน์ก็แบบแม่
เก็บได้ต้องสี่หมื่นให้น้องยี่สิบบาทเอ๊ะมันน้อยไปหรือเปล่า
เออแต่ว่าคือพูดตรงไอ้เรื่องนี้นะ

คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะ
ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้จะให้เท่าไหร่
แล้วเราก็ไม่รู้สถานการณ์ของเจ้าของกระเป๋าสตางค์ด้วยว่า

คือบางทีคนเราเนี่ยสี่หมื่นมันเป็นเงินที่แบบก้อนสุดท้ายแล้วก็ได้
แต่เด็กได้ยี่สิบบาทเด็กนี่โอ้โหยิ้มแก้มปรีคือดีใจมากแล้ว
คือจริงแล้วเนี่ยความดีความดีจริงมันก็ไม่ต้องการการตอบแทนหรอก
บอกว่าโลกสวยก็ได้แต่ว่าจริงแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครทำความดี
เพื่อหวังสินน้ำใจหรือว่าหวังการตอบแทน
ครับแค่เอาเก็บได้ไปคืนแค่นี้มันแบบโอ้โหมหาศาลนะความรู้สึกที่มันกลับคืนมานะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนนี้คุณผู้ชม
เด็กชายธนพัฒน์ปิยพงศ์ครับหรือว่าน้องกาฟิลอายุแปดขวบ
นักเรียนโรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษาจังหวัดตรังนะฮะก็เป็นเด็กประถมนี่แหละครับ
คือเด็กคนนี้นี่หน้าตาจำให้ดีเด็กดีของเราต้องชื่นชมครับ
เขานำกระเป๋าที่เก็บได้ไปส่งให้กับพนักงานในห้างสรรพสินค้าให้ประกาศหาเจ้าของ
โดยที่เด็กคนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนะ
เด็กเขาไม่เคยเปิดดูว่าในกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่
หลังประกาศก็มีชายสองคนเดินไปรับกระเป๋า
ในเงินเนี่ยมีเงินสดถึงสี่หมื่นบาทนะครับ
จากนั้นเจ้าของกระเป๋ามอบเงินกลับมาให้กับน้อง ยี่สิบ บาทเป็นสินน้ำใจ
ซึ่งเมื่อข่าวนี้มีการเผยแพร่ออกไปมีการโพสต์ในโลกโซเชียล
คนในโซเชียลส่วนหนึ่งย้ำว่าส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ก็มีกระแสวิภาควิจารณ์ว่าเก็บเงินได้ต้องสี่หมื่นบาท
ทำไมให้แค่ยี่สิบบาทตอบแทนมาเอ๊ะมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่าคุณผู้ชมครับเชื่อไหมสำหรับเด็กคนนี้เนี่ย
น้องบอกว่าน้องดีใจมากนะแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้ทำความดี
ไปฟังเสียงของน้องกาฟิลกันหน่อยครับ

สีดำครับ แล้วผมเอาไปให้พนักงานแล้วให้เขาประกาศครับ เออแล้ว

เจ้าของมาเอากระเป๋าแล้วทีนี้ เขา พอเขาเอากระเป๋า

เขากลับไปแล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วทีนี้เขาเขายื่นเบี้ยให้ กี่บาทลูก

ด้านครูประจำชั้นบอกว่าปกติน้องกาฟิลเป็นเด็กดีร่ามเริง
มีน้ำใจเก็บอะไรได้ก็ส่งคืนให้กับเจ้าของตลอดนะครับ
และรู้สึกภูมิใจที่สิ่งที่พยายามสั่งสอนลูกศิษย์เนี่ย

จริงผมต้องขอชื่นชมทั้งคุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่

ขณะนี้ผู้บริหารโรงเรียนเตรียมมอบ

แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องคนนี้ด้วยนะ

คือจริงแล้วเรื่องการที่เราเจอของตกแล้วเก็บไป

มันควรจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นในสังคม
ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มันแบบใหญ่โต
มันควรเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนที่เจออยู่แล้ว